คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเรื่องราวการที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยววัดในเมืองไทยส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะฮะ
ที่ทำผิดขึ้นไปเหยียบบ้างล่าสุดก็มีคนที่แบบถอดกางเกงแล้วก็ถ่ายกับพระปรางวัดอรุณบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติแต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นไกด์แต่ว่าเป็นไกด์คนไทยซะเองครับ
ทำซะเองนะ ใช่ครับขึ้นไปเหยียบบนกระเบื้องซึ่งเป็นฐานของพระปรางวัดอรุณถ่ายภาพแบบยิ้มร่าทีเดียว
ตอนนี้กำลังติดตามตัวมาสอบปากคำกันอยู่นะครับ ก็มีเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังคุณผู้ชมเขาโพสต์ภาพนี้นี่
ดูภาพเลยนะครับแฮชแท็กด้วยว่าแฮชแท็กไกด์คนไทยทำเสื่อมเองแฮชแท็กขึ้นเหยียบฐานกระเบื้องวัดอรุณ
ปีนตะกายถ่ายรูป แล้วก็แฮชแท็กอ้างเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ ซึ่งรูปต้นเรื่องก็มีการแชร์กันว่อนโลกโซเชียลตอนนี้เป็นภาพของนักท่องเที่ยวสองคน
ถ่ายรูปคู่กับพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
หนึ่งในนั้นแขวนป้ายด้วยคือก็เหมือนเป็นป้ายของไกด์คือมะคุเทศนั่นแหละครับ
ลักษณะยกเท้าขึ้นมาเหยียบฐานของพระปางวัดอรุณ
ซึ่งเพิ่งจะบรุณะเสร็จสิ้นไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ชาวโซเชียลก็ต่างตั้งคำถามว่า
ขนาดมะคุเทศนำเที่ยวนักท่องเที่ยวยังปฏิบัติไม่เหมาะสม
แล้วจะให้แนะนำนักท่องเที่ยวได้อย่างไร

กี่ครั้งต่อกี่ครั้งถึงจะเป็นพระปรางวัดอรุณในปัจจุบัน
เอาเท้าไปเหยียบกอดรัดฟัดเหวี่ยง
โดยที่ไม่ได้หยุดคิดสักนิดว่าที่นี่คือวัดหรือพระปรางวัดอรุณนะครับ
ทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังวัดอรุณราชวราราม
ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่

โดยพันธุ์ตำรวจเอกจารุพัฒน์ทองโกมล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่กล่าวว่า
วันนี้ก็ได้ไปดูจุดเกิดเหตุบริเวณชั้นล่างของพระปรางวัดอรุณ
เบื้องต้นจากการเก็บข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์
ทำให้ขณะนี้รู้ตัวรู้ชื่อรู้เบอร์โทรศัพท์
และข้อมูลอื่นๆของไกด์คนนี้แล้วนะคะ
และวันนี้ก็จะเรียกไกด์คนดังกล่าวมาสอบสวนต่อไปด้วย
อันนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ทีมข่าวไปตรวจสอบ
ผ่านสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์

ซึ่งก็พบว่าบุคคลในภาพมีใบอนุญาตมะคุเทศประเภททั่วไป
ให้บริการนำเที่ยวแก่นักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศ
ซึ่งบัตรจะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้า
ด้านพระศักยปุติยวงศ์
เปิดเผยว่าวัดอรุณไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว
แต่ว่ารวมไปถึงการเป็นปูชนียสถานที่สำคัญ
แล้วก็เป็นที่บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ

ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนสมบัติของชาติ

ในการเข้าไปเยี่ยมชมศักระ
คนไทยเองต้องเป็นแบบอย่างที่ดีก่อน

คุณจะไปแนะนำเขาคุณต้องทำให้ถูกต้องซะก่อน
อย่างที่คนเขาโพสต์แล้วก็เขียนไปนะครับ
อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยละกัน